คุณผู้ชมทีนี้มาสแกนเฉพาะจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชนบุรีเนี่ยคือผู้ป่วย

ทุกสายพันธุ์ตอนนี้ผู้ป่วยต่อวัน
เมื่อวานนี้แซงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อวานวันเดียวค่ะตัวเลขอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย

แต่ที่หลายคนบอกว่ากังวลเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ
มันมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนติดโควิด๑๙
แล้วไม่ยอมรอฟังผลหลบหนีเข้ามาในกรุงเทพ
นี่ค่ะหนีเข้ามาในกรุงเทพ

วุ่นกันทั้งจังหวัดชนบุรีเลยแต่ว่าเบาใจได้นะคะ
ล่าสุดเจอตัวแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนเนี่ย
นี่มิสเตอร์แอนกิจสเววาวนะคะอายุ สามสิบ ปี
แล้วก็มิสปรีติปันวาอายุสามสิบสองปีค่ะ
ผลเป็นบวกตอนนั้นยังไม่รู้สายพันธุ์แล้วหายตัวไป
จนกระทั่งสสจจังหวัดนะคะ
ต้องประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ช่วยกันหน่อยตามหาหน่อยนี่เบอร์โทรศัพท์แบบนี้ล่าสุดนี่ค่ะ
เบาใจได้ถอนหายใจโล่งอกค่ะหายใจทั่วท้องได้เลยนะคะ
เพราะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตามตัวนักท่องเที่ยวชาวอินเดียทั้งสองคน
เจอแล้วนะคะเจอแล้วนะคะ
เจอแล้วตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสิน

เพื่อเข้ารับการรักษาตามระบบต่อไปนะคะ

ทีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดชนบุรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใครที่ไปเที่ยวนั่งรับประทานอาหารย่านบางแสน
ฟังทางนี้ท่านโปรดทราบนะคะ

ล่าสุดสสจจังหวัดชนบุรีประกาศ
ใครที่เดินทางไปใช้บริการร้านอาหาร
ดื่มกินในเจ็ดแห่งในตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ร้านต่อไปนี้โปรดทราบและโปรดไปตรวจหาเชื้อโควิดด้วย
ดูนะคะหน้าจอเลยเจ็ดร้านมีอะไรบ้าง

ร้านบ้านเพื่อนบางแสน

ให้ไปตรวจทุกคน ให้ตรวจ เอ ที เค ทุกคน

ระหว่างวันที่ยี่สิบเก้าธันวาถึงสามมกรา

คุณผู้ชมทีนี้มาดูยอดผู้ป่วยโควิดในภาพรวมชนบุรีนะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่อย่างที่บอกไปเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ
แต่ไม่ได้จำแนกออกมานะว่าเป็นผู้ป่วยโอมิครอนกี่รายนะคะ
หลักมาจากคลัสเตอร์การตรวจเชิงลุกร้านอาหารเครื่องดื่ม
ที่มีการจำหน่ายแอลกอฮอล์ที่พัทยาบังละมุง
ส่วนใหญ่อยู่ที่พัทยาบังละมุงนะคะ
ทีนี้พอมันเกิดแบบนี้โอ้โห
เรื่องใหญ่นะตัวเลขผู้ป่วยสะสมรายวันแซงกรุงเทพอะ
ปกติกรุงเทพนี่เบอร์หนึ่งเลยนะคะครองแชมป์มาตลอด
คำถามต่อต้องมีการล็อกดาวน์ไหม

ล่าสุดค่ะทีมข่าวโทรไปสอบถามคุณสนทยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะคะ
ท่านบอกว่าแม้จะเจอผู้ติดเชื้อโอมิครอนในพื้นที่พัทยา

ขอยืนยันเลยว่าจะไม่มีการปิดเมืองหรือล็อกดาวน์แน่นอน
แต่จะปิดเฉพาะสถานประกอบการที่ไม่ยอมปฏิบัติตามมาตรการคุมเข้มเรื่องของโควิด